ที่บอกไงว่า เรื่องนี้ต้องมีคนพูดจริงแล้วก็ต้อง มีคนพูดโกหก ครับ อืม
ดังนั้นคนพูดโกหกเขาต้องแบบแอคติ้งนะ
ต้องแบบการแสดงอะพยายามจะทำให้เหมือนจริงไงเราก็เลยให้ครูเงาะเป็นครูสอนการแสดงชื่อดังของเมืองไทย
เขาวิเคราะห์ดูหน่อยว่า acting ของแต่ละคนเป็นยังไงในเรื่องนี้นะคะลองดูค่ะ
มนุษย์เราอะจะตัดสินคนเนี่ยนะที่คำพูดนะเนื้อหาที่เขาพูดเนี่ยแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะ อ่าแต่เขาตัดสินที่น้ำเสียงถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กายภาพการแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมอีก ห้าสิบห้า
เพราะทัศนคติเหล่านี้ที่มีต่อบุคลิกภาพอะค่ะมันเป็นเรื่องของความทรงจำที่ปูมาตั้งแต่เกิดจนโต ที่ว่าฉันเคยเห็นนะคนปากแดงต้องมีนิสัยแบบนี้สิ
ฉะนั้นนะคะไม่ว่าบุคลิกภาพอะไรก็ตาม มันไม่สามารถตัดสินเนื้อแท้จริงๆได้ มันเป็นการตัดสินแค่วูบเดียว
เราต้องไม่ถูกหลอกด้วยแค่เพียงเสื้อผ้าหน้าผมที่เขาเอามาแสดงออกเราถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นคนพูดจริงหรือเท็จลองฟังการให้สัมภาษณ์ของเขาซ้ำๆ
ว่าแต่ละครั้งเนี่ยเขาพูดเหมือนเดิมไหม หรือมันมันมันมันมีข้อน่าสังเกตแบบนี้ค่ะ อันแรกเลยคือพูดเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะอันนี้มันชัดแล้วว่าโกหก
กับอีกแบบหนึ่งคือเหมือนเดิมเป๊ะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้เหมือนท่องจำมา คือถ้าคนที่พูดจริงเขาจะพูดเรื่องเดิมเลยค่ะ
มันทำให้เราได้มีโอกาสเห็นในหลายๆมุมหลายๆมิติ
มันไม่ใช่แค่เรื่องอย่างที่เรารู้ตอนนี้กระแสข่าวหลายเรื่องมากเลย
ทุกเรื่องมันแบบโอ้หักมุมมาก ยังไงต่ออะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ครูง้อยอยากให้ทุกคนรับสื่ออย่างมีสติ
เพราะเพราะตอนนี้ในชีวิตของคนเราเนี่ย
เราเอาเวลาเท่าไหร่ของชีวิตเราไปยุ่งเรื่องคนอื่น
เราต้องรับไว้เพื่อที่เอามาดูว่าเราจะป้องกันหรือเตรียมตัวอะไรแล้วก็จบ
แต่ไม่ใช่แบบอุ้ยแล้วมันยังไงนะมันอย่างนี้โอ้ฉันไหวนี่แน่เลย
แล้วไม่คิดเรื่องส่วนตัวชีวิตส่วนตัวไม่ดูแลอันนี้ต้องระมัดระวัง
เนี่ยค่ะครูเงาะบอกว่าก็อยากจะฝากไว้เกี่ยวกับการเสพสื่อการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร
นี่ค่ะให้สังเกตการให้สัมภาษณ์ของทั้งสองฝ่าย
ถ้าเกิดพูดพูดแบบเป๊ะมากเกินไปทุกครั้งมันคือท่องจำเนี่ย
แต่ถ้าเกิดพูดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนมันงงไปหมดอันนี้ก็โกหก
แต่ครูง้อก็บอกเรายุ่งเรื่องของคนอื่นมากเกินไปหรือเปล่า

ผมจะจำครูเงาะไว้นะฮะเผื่อไปพูดกับภรรยา
จะได้ท่องจำระวังระวัง